ตอนนี้ผู้บริโภคทั่วโลกให้การใส่ใจต่อความปลอดภัยของอาหารเป็นอย่างมาก
จะเห็นได้จากความนิยมในสินค้าการเกษตรที่ปลอดสารเคมี
แล้วก็ตอนนี้ที่รัฐทัสมาเนียในออสเตรเลีย
ก็ต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย
ซึ่งก็คือน้ำเกลือนำไปผ่านกระแสไฟฟ้า
ในการจะนำไปใช้ฆ่าเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะครับ

ยังช่วยยืดอายุการเก็บผลิตผลทางการเกษตรได้ด้วย
ด้วยการผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในน้ำเกลือ
เพื่อทำให้เกิดโซเดียมไฮโดรคอไลน์
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของสารฟอกขาว

ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอาหาร
ที่สถาบันการเกษตรแทสมาเนียบอกว่า
นี่จะเป็นตัวเลือกสำหรับเกษตรกร
ที่ไม่ต้องการใช้สารเคมี

คุณก็จะได้น้ำฆ่าเชื้อแล้ว
แต่ตอนนี้แครินคาโดเรตจากสมาคมเกษตรกรคิดว่า
น่าจะนำมาใช้ในการเกษตรได้
แคบรินบอกว่าสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ
การฆ่าเชื้อในไร่ หรือการทำความสะอาดอุปกรณ์
หรืออาจใช้เพื่อความปลอดภัยทางชีววิทยา
ไปจนถึงการล้างผลผลิตเพื่อยืดอายุ
มาร์ค พาคินสันได้ทดลองใช้เทคโนโลยีนี้
ที่รัฐควีนส์แลนด์เพื่อป้องกันราผูขาวในหอมหัวใหญ่
และเขาได้ใช้มานานสองปีแล้ว
มาร์คบอกว่าแทนที่จะต้องทำลายไปร้อยละเก้าสิบ
แต่เขากลับสามารถเก็บพืชผลไว้ได้ร้อยละ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า แทน
วิจัยหวังว่ามันจะช่วยลดการพึ่งพาสารเคมี
ในการทำการเกษตร
อาจารย์สแตนลี่บอกว่านี่อาจลดการใช้ยาฆ่าเชื้อรา
สำหรับป้องกันการติดเชื้อตั้งแต่ทีแรก
ควบคุมการติดเชื้อราและแบคทีเรียในพืชผลทางการเกษตร Clean and green and
แครีนบอกว่าภาพลักษณ์ที่สะอาดสีเขียว
และปลอดภัยของผลิตภัณฑ์จากทัสมาเนีย
คือประโยชน์ที่ได้จากการใช้เทคโนโลยีนี้
ตอนนี้มีเกษตรกรให้ความสนใจมาก
จนต้องมีการจัดสัมมนาเพื่ออธิบายขั้นตอน
เกษตรกรคนนี้บอกว่าการลดการใช้ยาฆ่าแมลง

จะเริ่มต้นในเร็วนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน